วันที่สิบเจ็ดตุลาคมโรงเรียนยังไม่เปิดนะคะ

น้องคนหนึ่งค่ะเป็นผู้ชายนะคะอายุสิบเจ็ดปี
บอกว่าโรงเรียนยังไม่เปิดไปหางานเสริมดีกว่า
จะได้มีรายได้จุนเจือครอบครัวเนี่ยนะคะ
เขาไปทำงานลักษณะมันอยู่ใกล้น้ำอยู่บนเรือนะคะ
หลังจากนั้นพลัดตกเรือจมน้ำเสียชีวิต
คุณแม่มาเห็นนะคะร้องไห้แทบขาดใจค่ะ
นี่ค่ะคุณแม่นะคะมาเห็นร่างของลูก

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแปดโมงเช้านะคะที่ผ่านมานี่เองค่ะ

ว่ามีผู้สูญหายภายในน้ำ
เหตุการณ์นี้บริเวณคลองรังสิตประยูนประยูนศักดิ์นะคะ
ที่คลองหนึ่งตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีค่ะ
หลังจากได้รับแจ้งเดินทางไปที่เกิดเหตุพร้อม

จากโรงพยาบาลประชาธิปัตย์และเจ้าหน้าที่อาสานะคะ
ประดาน้ำก็ไปเพราะว่าจะต้องงมหาศพค่ะ
จุดนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชื่อดังแถวแถวคลองหนึ่งนะคะ
พบประชาชนมามุงดูเหตุการณ์จำนวนมาก
อาสาสมัครค่ะงมร่างผู้เสียชีวิต
ใช้เวลาสี่สิบนาทีนำร่างขึ้นมาที่ฝั่งได้

เสื้อยืดสีส้มกางเกงยีนขายาว
ตรวจสอบไม่พบบาดแผล
ทราบชื่อต่อมาชื่อว่านายพิธวัฒน์อายุสิบเจ็ดปี

เจ้าของเรือบอกว่าผู้เสียชีวิตมาทำงานหารายได้พิเศษ

นอกจากนี้พาผู้สื่อข่าวเดินไปดูจุดเกิดเหตุเป็นหัวเรือค่ะ
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตอยู่ตรงนี้
ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนั้นยืนหรือนั่ง
เพราะระหว่างที่ตกลงไปมีเด็กที่ร้านร้องขอความช่วยเหลือ

เจ้าของร้านเนี่ยก็บอกว่ายังแปลกเหมือนกันว่าตกไปได้ยังไง
เพราะสถานที่เรือตรงนี้มันแข็งแรงไม่ใช่ที่อันตรายอะไร
และน้องเสียชีวิตคนที่เสียชีวิตเนี่ยรูปร่างค่อนข้างใหญ่
ตัวใหญ่แข็งแรงเป็นนักกีฬาของโรงเรียน

มาทำงานพิเศษเนื่องจากคุณแม่มาทำงานที่นี่อยู่ก่อนแล้ว
ก็เลยให้ลูกชายมาทำบ้างเพื่อที่จะมีรายได้พิเศษ
หลังจากที่มาทำงานค่ะเป็นเด็กดีขยันทำงานตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าอะค่ะจนถึงสี่โมงเย็น
เบื้องต้นตำรวจบันทึกภาพเก็บไว้เป็นหลักฐาน
จากนั้นมอบหมายให้เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึง
ส่งศพไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
เพื่อตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งค่ะ